วัยรุ่นจะทำร้ายรายเดอร์ ได้ฟังแค่นี้แล้วก็แบบเอ้ย ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วฝั่งวัยรุ่นยังพกปืนด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปได้ดูสิมันเกิดอะไร
วัยรุ่นกำลังพังร้านขายกระบับไก่พีเดเตอร์ค่ะ
อยู่ในซอยก่อไผ่ที่ถนนเทพประสิทธิ์ที่บังละมุงชนบุรีนะคะ
แล้วตอนที่ไปตรวจสอบนะรอบร้านโดนก้อนหินทุบ
จนบุบเลยอะป้ายหน้าร้านก็ล้มพังเสียหาย
นักข่าวของเราเลยลงพื้นที่ค่ะไปเจอเจ้าของร้านนะคะ
คุณพี่ธนพัฒน์อ่อนละไม้เล่าให้ฟังว่าหุ้ยเมื่อคืนนะนะ
พ่อค้าแม่ค้าตรงใกล้กับจุดที่เกิดเหตุโทรไป
บอกว่าเนี่ยพี่ธนพัฒน์มีวัยรุ่นมาพังร้าน

แต่ตอนมาถึงไม่เจอวัยรุ่นพวกนั้นแล้ว
หนีไปแล้วแล้วพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่รู้จักกันนะ

เพราะว่าตอนเย็นก่อนจะปิดร้านมีรายเดอร์ที่ขาพิการมาจอดพักอยู่หน้าร้านไง
แล้ววัยรุ่นคนนั้นเขาก็ไปถามหาคนรู้จัก
ทีนี้มันมีประเด็นโวยวายค่ะวัยรุ่นไปโวยวายใส่รายเดอร์
หาเรื่องจะทำร้ายรายเดอร์ตัวพี่ธนพัฒน์เนี่ยเขาเข้าไปห้ามปราม
แล้ววัยรุ่นคนนั้นขู่บอกเดี๋ยวมึงระวังเถอะเดี๋ยวจะมาพังร้านเลยแล้วนี่มาพังร้านจริงๆค่ะ ง้างหมัดจะต่อยแล้วผมก็อยู่ตรงนั้นผมก็เลยเข้าไปห้าม
บอกอย่าไปทำน้องมันเลย เพราะว่าน้องมันขามันมันเป๋มันพิการมันสู้เองไม่ได้หรอกผมก็บอกงี้เมาแล้วเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายเถอะอะไรเงี้ยนะบอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเขาสู้ไม่ได้ เราก็เลยแว้งกลับมาหาผม
นี่แหละค่ะแล้วก็เจ้าของร้านบอกด้วยนะบอกว่ามีพ่อค้าเห็นนะ
วัยรุ่นคนก่อเหตุเขาพกปืนด้วยนะแล้วทำแบบเหมือนกับจะชักปืนเข้าชักปืนออกอยู่หลายรอบเลย
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจถอยมาไม่คิดไงว่าฝั่งวัยรุ่นนั้นน่ะเขาจะมาพังร้านแบบนี้จริง
พี่พี่ธนพัฒน์เอาไงต่อดีอะพี่
ผมแจ้งความเลยเพราะว่าผมก็กลัวสิ
นี่ขนาดมันขู่ไว้แล้วมันมาทำแบบนี้นะ
อีกหน่อยมามาทำอะไรผมจะทำยังไง
ก็อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะครับ